เหตุการณ์การโจมตีที่อิสราเอลนะฮะ

อิสราเอลก็จะตอบโต้เอาคืนกลุ่มฮามาสที่ก่อเหตุรุนแรงในครั้งนี้
ธิบดีของสหรัฐนั้นกล่าวประนามการโจมตีของกลุ่มฮามาส
โดยบอกว่ารัฐบาลสหรัฐนะฮะให้คำมั่นสัญญาว่าอิสราเอลนั้นคือพันธมิตร
และมีสิทธิ์จะปกป้องตนเองรวมทั้งประชาชนครับ
นอกจากนี้ยังบอกด้วยว่าสหรัฐพร้อมสนับสนุนทุกๆทางแก่รัฐบาลและประชาชนชาวอิสราเอล
ส่วนที่ปรึกษาของผู้นำสูงสุดอิหร่านบอกว่าอิหร่านนั้นสนับสนุนปฏิบัติการในครั้งนี้
และสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์ครับจนกว่าจะสามารถปลดปล่อยปาเลสไตน์และเยรูซาเล็ม
โดยสมาชิกรัฐสภาของอิหร่านได้ตะโกนประณามอิสราเอลและสหรัฐอเมริกานะฮะ
รวมทั้งตะโกนสนับสนุนปาเลสไตน์ในการประชุมของสภาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ดังนั้นมุมมองของผู้นำระดับโลกตอนนี้ ก็จะแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายนะฮะ
มีฝ่ายที่สนับสนุนอิสราเอลในการตอบโต้เอาคืนกลุ่มปฏิบัติการรุนแรงในครั้งนี้
และอีกฝั่งหนึ่งก็สนับสนุนกลุ่มที่ปฏิบัติการในการโจมตีตอบโต้กับอิสราเอล ค่ะ
ในขณะที่ประธานคณะกรรมาธิการยุโรปครับประณามว่านี่เป็นการโจมตีที่ไร้เหตุผล
โดยกลุ่มฮามาสกับอิสราเอล และประณามการโจมตีดังกล่าวว่าเป็นการก่อการร้าย
ขณะที่นายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียนั้น กล่าวตำหนินะครับว่านี่เป็นการโจมตีที่น่ารังเกียจต่ออิสราเอล
ประชาชนกลายเป็นเป้าหมายของการสังหาร หลายคนถูกจับเป็นตัวประกัน
และขอร้องให้ยุติการโจมตี รวมทั้งบอกด้วยครับว่าอิสราเอลมีสิทธิ์ในการปกป้องตัวเอง
แม้อาจจะนำไปสู่การยกระดับความรุนแรงก็ตาม
อีกหนึ่งคนครับ ผู้นำของยูเครนครับ
ของยูเครน ประณามการ โจมตีใน ครั้งนี้ โดยบอก ว่าผู้ก่อการ ร้ายต้องพ่าย แพ้ Так проводиться пошук двох наших Як тільки
และอิสราเอลมีสิทธิ์จะปกป้องตนเอง
กำลังพยายามยืนยันว่ามีพลเมืองของยูเครนอยู่ในกลุ่มของผู้เสียชีวิตด้วยหรือไม่
นี่คือมุมมองทัศนะของผู้นำระดับโลกนะครับ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสถานการณ์ความรุนแรงนั้นจะยืดเยื้อยาวนานขนาด